ที่จะกลับมาแข่งได้เมื่อไหร่นะครับ
ก็จากกรณีที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

เพราะว่าโรคโควิดสิบเก้าก็เลยอาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะ

แต่ว่าล่าสุดนะคะนายพาทิศสุภพงศ์ค่ะ
รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะ
โปรแกรมการแข่งขันที่จะถูกกำหนดขึ้นอีกครั้ง
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดู
มีท่าทีที่จะแบบหายไปในทันที
ประเทศดีขึ้นบ้างบางประเทศยังทรงตัวนะคะ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลทำได้นะตอนนี้
ก็คือการจัดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ในเดือนกันยายนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายน

หากว่าเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ก็เหมือนกับเป็นการเตรียมแผนสองเอาไว้นะครับ

โอกาสที่จะยกไปแข่งในปีหน้าก็ถือว่าสูงเลยนะครับ

ก็คือการแข่งขันในรอบสิบสองทีมสุดท้าย
และการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก
ที่เป็นโปรแกรมต่อเนื่องของรายการนี้ด้วยนะครับ

แต่เพราะโปรแกรมการแข่งขันมันเลื่อนออกไป
เตรียมที่จะต่อสัญญากับกุญสือบราซิลคนนี้ออกไปแล้ว
หลังจากสามารถกู้วิกฤตของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาได้
เพื่อให้สามารถเตรียมทีมที่จะลุยศึกไทยลีก
จะกลับมาแข่งขันต่อในเดือนกันยายนนะคะ
ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา
แล้วก็คาดว่าจะมีบทสรุปที่ชัดเจนเร็วนี้ค่ะ